นะครับไปติดตามความพร้อมของมวยคู่เอกจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
นี่น่าสนใจเลยนะครับหมัดแรกกับเข่าครับ
มุมแดงสุริยันเล็กอบตกัมพี
น้ำเงินคมปตักซินบีมวยไทยนะครับ
ยกหนึ่งยกสองนี่น่ากลัวเลยนะครับ
สำหรับมุมแดงเพราะว่ามีเตะขามีต่อยหมัดครับ
อาจจะซัดถึงน็อกซัดถึงร่วงได้นะครับ
ขณะที่น้ำเงินเองบอกว่าถ้าผ่าน หนึ่งสอง ไปได้
ยกสามยกสี่เนี่ยอยู่ในระยะทำการของมวยเข่าไฟนี้
เขาก็เตรียมแก้ทางมวยหมัดมาแล้วนะครับ
บอกว่าถ้าเดินเข้ามานี่มีเขี่ยขาล่าง
มีเตะแข้งขวาติดเบรกครับ
ขณะที่มุมแดงก็บอกเหมือนกันนะครับว่า
เตรียมแก้ทางมวยเข่ามาแล้วเช่นกันครับ
จังหวะที่จะเดินมารัดคอตีเข่าเนี่ย
มีต่อยสีข้างอาจจะหงายก่อนได้นะครับ
ต่างคนก็ต่างเตรียมแผนแก้ทางมาเป็นอย่างดี

จะเป็นไปตามที่เตรียมเอาไว้หรือเปล่านะครับ
ส่วนพี่ชัยศิษย์อาจารย์บี้มวยคู่นี้แกชอบใครไปฟังกันครับ เสาร์นี้
นะครับ สุริยันเล็กอบตกัมพีเป็นมวยทรหดเตะต่อยศอกรุนแรง จิตใจสู้มีฮึดตลอด ส่วนคมตักเป็นมวยจังหวะเตะเข่าปั้มตีรุนแรงฉลาด
ปิดท้ายด้วยทัศนะของแฟนมวยนะครับ

คมปะตักเนี่ยรูปร่างดีปกติก็ไม่กลัวมวยหมัดอยู่แล้ว

มีอัดฉีดก่อนชกห้าหมื่นบาท
พี่หนุ่มบางกะดีให้ทัศนะไว้ดังนี้
สุริยันเล็กเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนัก

พี่บักโจ้โคราชชอบสุริยันเล็กนะครับเพราะว่า
มปตักที่เป็นมวยสูงยาวผอมบางไม่น่าจะต้านทานอยู่ ปิดท้ายกันที่น้าชายมินบุรี
แสดงทัศนะไว้น่าสนใจนะครับ
สุริยันเล็กเป็นมวยเตะต่อยรุนแรงซ้อมค่ายใหญ่

ต้นต้นลำบากมีสิทธิ์โดนต่อยหลับ
เข้าตำรากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ครับ

ส่วนคุณผู้ชมทางบ้านนี่ชอบใครนี่ติดตามพร้อมกันในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้

เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ